ไปเจอกับแม่ค้าคนหนึ่งที่เขาขายลอตเตอรี่
ทีนี้เนี่ยงวดที่ผ่านมาคือขายไม่หมด

ปรากฏว่าใบนั้นถูกรางวัล รางวัลที่ห้าเลยนะ

แบบนี้ก็ต้องไปแก้บนแล้วครับที่บริเวณสาราพระราหูแปดทิศ
สถานที่ประดิษฐานหุ่นปั้นพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
พญานคราชหนึ่งในสถานที่ประดิษฐานศักดิ์สิทธิ์ของทางวัดสว่างอารมณ์
จังหวัดนครปฐมนะฮะคือที่เนี่ยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จุดต่างมีเยอะ

ไหว้ให้ครบเชื่อผมไปให้ครบนะฮะ
ไปเจอกับแม่ค้าดวงดีดวงเฮงได้ลาบก้อนโต
คุณแอ้แก้วมณีเขาเดินทางมาแก้บนหลังจากถูก
รางวัลสลักกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ห้านะฮะ
งวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานั่นแหละห้าใบอะ
ได้เป็นแสนครับ เอ้าวันที่เธอมานะครับ อุ้ย
ก็มาแก้บนด้วยไข่ไก่สดจำนวนร้อยฟองพร้อมด้วยพวงมาลัยดาวเรืองห้าสิบพวง
ก็แก้บนกับพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมานะ
เอางี้คุณผู้ชม แม่ค้าดวงดีคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่า
มาขายลอตเตอรี่นั่นแหละเลขขายตามที่ต่างในช่วงที่เกิดโควิด
ในรอบใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะเธอบอกว่าขายไม่ออกเลย
เหลือเต็มแผงเลยก็พยายามพยายามที่จะไปขายตรงนั้นขายตรงนี้
แล้วก็มาที่วัดสว่างอารมณ์นี่แหละก็หวังว่าจะขายได้เยอะ
แต่วันนั้นคนน้อยมากเลย ก็เลยเอาแผงลอตเตอรี่ไปวางไว้ด้านหน้า
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมามาจุดทูปบอกกล่าวขอให้ขายลอตเตอรี่ให้ได้
หากเหลือก็ขอให้ได้โชคให้ลาบแล้วกันเอางี้สุดท้ายเฮ้ยเธอบอกว่าถ้าเป็นไปตามที่ขอนะ
จะเอาไข่ไก่สดเนี่ยแหละมาถวายรวมไปถึงพวงมาลัยด้วย
ขอพรเสร็จไปเลขขายต่อสรุปเหลืออยู่หนึ่งชุดห้าใบของเธอนั่นเอง
เธอก็เลยเอางี้ละกันเก็บเอาไว้ละไหนก็เหลือแล้วจนกระทั่งวันที่ออกรางวัลปรากฏว่าถูกรางวัลที่ห้า
โอ้ยห้าใบอะ ดีใจอกอีแป้นจะแตก ทีนี้ก็เลยต้องมาแก้บนด้วยไข่ไก่แบบนี้นะครับ ห้าใบคูณ
นี่ มันดียังไงรู้ไหมการมาแก้บนแบบนี้นี่นี่พระอาจารย์แป๊ะ
พระอาจารย์เนี่ยแกบอกว่า ไข่ไก่ทั้งหมดเนี่ยทางวัดจะนำเข้าโรงครัว
เพื่อทำอาหารกล่องเนี่ยแจกจ่ายให้กับสาธุชนที่มาที่วัด
แล้วที่สำคัญจะไปแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยตรวจสกัดกั้นโควิด
ในแต่ละจุดในแต่ละจุด วันวันหนึ่งจะทำสักประมาณสามร้อยกล่อง โอ้ดี มาก โอ้ดีจัง ค่ะ เยอะมาก
เอาล่ะนี่แหละฮะเป็นการมอบกำลังใจดีกว่า มองให้เป็นแบบนี้ไปมอบขวัญ ค่ะ
แล้วก็กำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติงานอย่างเต็มที่จริงในช่วง
บุญต่อบุญไปอีกเลยเนอะ
ทำบุญต่อบุญแล้วเหมือนได้ทำทานไปในโอกาสเดียวกันด้วยนะคะ
ก็นี่แหละเป็นเรื่องของการทำบุญแล้วก็คือใครเข้าวัดทำบุญก็อยากจะหวังว่าเออ
ชีวิตเราจะมีสิริมงคลเพิ่มมากขึ้นก็ได้แต่หวังกันไปแบบนี้